รถไปนะครับใต้สะพานพระรามสี่แต่ปรากฏว่ามีของบางอย่างตกมาใส่รถครับคุณผู้ชม
ไปดูภาพนาทีนี้พร้อมกันเลยนะฮะนี่ฮะคือจอดเปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้เพราะอะไร
ไปเจอเสาเหล็กร่วงลงมาใส่ ดูกระจกสิเดชะบุญมันไม่ทะลุเข้าไปข้างใน กระจกแตกเลยนะ
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบรถคันนี้จอดอยู่ใต้ทางด่วนพระรามสี่ครับ
ทางขาเข้าถนนภูมิเวศที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับจุดเกิดเหตุก็ไปเจอรถนี่ห้าประตู
สีบรอนนะฮะซูบารุนะฮะทะเบียนห้ากไก่กไก่เจ็ดแปดหกสี่กรุงเทพก็เสียหายกระจกด้านหน้านะ
แล้วขอบประตูก็ยุบกระจกก็ร้าวกันชนขวาก็เสียหาย
คุณฉลองอายุหกสิบสี่ปีเป็นคนขับบอกว่าผมมาขับรถมา
ขับรถมาจากห้าแยกปากเกร็ดจะมุ่งหน้าท่าน้ำปากเกร็ดอยู่มีเสียงกระแทกตุ๊บลงมา
ตอนแรกเข้าใจเฮ้ยผมไปชนใครหรือเปล่านะรู้สึกเหมือนแบบมันมีบางอย่างขัดอยู่ใต้ท้องรถแล้วมันไปต่อไม่ได้
จนกระทั่งวินรถจักรยานยนต์วิ่งมาบอกพี่เนี่ยมันมีของอะไรอยู่ใต้ท้องรถไม่รู้เนี่ย
สายตกลงมาจากด้านบนสะพานนี่นี่เห็นไหมทั้งหมดทั้งมวลตกลงมานะฮะ
ขณะที่พี่วินเองเขาก็บอกกับทีมงานนะฮะบอกว่าขณะที่เขาจอดรถรอรับส่งผู้โดยสารอยู่
ได้ยินเสียงดังโครมลงมาแล้วก็เสียงแบบกระจัดกระจายของสิ่งของ
มองขึ้นไปบนสะพานพระรามสี่เห็นรถบรรทุกที่มีคอกเหล็ก
แล้วบรรทุกสิ่งของมาเต็มคันเนี่ยเหมือนจะหลุดโค้ง
แล้วไอ้เชือกที่มันห้อยอยู่ข้างรถเนี่ย
มันไปเกี่ยวกับเสาเหล็กที่มีการติดตั้งแผงโซลาเซลล์
แล้วมันก็กระชากเสานั้นร่วงลงมาใส่รถเก่งข้างล่างอีกทีนึง
นั่นหมายความว่าต้นเหตุมันเกิดจากรถบรรทุกด้านบนนะครับ
ที่มันไปเกี่ยวของแล้วตกลงมาใส่รถข้างล่างของเขา
เดี๋ยวหลังเกิดเหตุก็คือหลังเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปสำรวจความเสียหายด้านบนสะพาน
เพราะว่าไอ้แผ่นใสนี่เป็นแผ่นอาคิลิกนะ
ที่ติดตั้งกันทรัพย์เสียงบนทางโค้ง
นะฮะเดี๋ยวก็เป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทนะครับ
นะฮะก็เอาอุปกรณ์ไปติดตั้งกลับไปเหมือนเดิมรวมทั้งก็คงจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ตามหารถบรรทุกคันนั้น
ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ไปเกี่ยวแล้วก็ทำให้อุปกรณ์นั้นตกลงมาใส่รถด้านล่าง
ก็เดี๋ยวจะตามหากันแล้วก็ว่าไปตามกฎหมายต่อไปนะ
ต้องชดใช้ทรัพย์สินราชการต้องชดใช้รถคันที่เขาได้รับความเสียหายด้วยนะครับ อืม